สำหรับกรณีการเสียชีวิตของพริตตี้สาวที่มีชื่อว่าลาลาเบลนะคะ
ผลการชนสูตรศพรอบที่สองออกมาแล้ว
หลังจากนั้นครอบครัวก็ยอมรับผลการชนะสูตรและนำศพลาลาเบลไปทำพิธีทางศาสนา
รวมถึงการชาปนกิจเสร็จเรียบร้อยไปแล้วเมื่อวานนี้นะคะ

เตรียมนำเท่ากระดูกไปลอยอังคารที่วัดโสธร
หลังจากเมื่อวานนี้มีพิธีชาปนกิจนะคะ
โดยมีญาติญาติและเพื่อนมาร่วมส่งดวงวิญญาณเป็นครั้งสุดท้ายค่ะ
นี่คือภาพบรรยากาศสุดเศร้านะคะ
ระหว่างพิธีชาปนกิจนางสาวทิติมานรพันธ์พิพัฒน์
หรือลาลาเบลอายุยี่สิบห้าปีค่ะ
พริตตี้สาวที่มีกรณีเกิดขึ้นเมื่อสองเดือนที่แล้วเนี่ยนะคะ
โดยระหว่างทำพิธีพ่อและแม่ของลาลาเบล

นัยหรือย้งหอมเทียนหอมเทียนทองอายุสามสิบเอ็ดปีแฟนนุ่ม

พร้อมด้วยสมาชิกคนอื่นในครอบครัว
ร้องไห้เสียใจแล้วก็โผล่ปลอบใจกันค่ะ
สร้างความเวทนาให้กับแขกผู้มาร่วมงานนะคะ
ขณะวันนี้เองยังไม่มีสมาชิกแก๊งบางบัวทองเดินทางเข้ามาร่วมแสดงความเสียใจ

ญาติทำพิธีทำบุญเลี้ยงพระอุทิศส่วนกุศล
โดยนิมนต์พระสงฆ์หกรูป
สวดบังสุกุลบรรยากาศยังคงเต็มไปด้วยความโศกเศร้า

พ่อของลาลาเบลเปิดเผยว่าหลังจากเกิดเหตุมาจนถึงทุกวันนี้

เพราะว่าเห็นรูปน้องหมายถึงรูปของลูกสาวเนี่ย

แต่ครอบครัวต้องอยู่ต่อไป
และจะต้องค่อยทำใจไปหลังจากนี้
ทั้งนี้ครอบครัวจะต้องเลี้ยงดูลูกสาวของลาลาเบลอย่างดีที่สุด

น้องยังไม่รู้จริงว่าแม่ยังไปไหน
แม่ไปไหนเพราะว่ายังเด็กเกินไปนะคะ
ตอนนี้ทั้งคุณตาทั้งคุณยาย
ก็ยังหลอกน้องอยู่ว่าคุณแม่ไปทำงานทุกวัน

ตีสถิตพงศถาพรหนึ่งในกลุ่มของบ้านที่จัดงานแถวบางบัวทอง

แล้วก็เอาซองเงินค่าตัวที่จ้างงานมามอบให้วันนั้นเนี่ย สามพัน บาท

หรือว่ามันเป็นการแสดงออกถึงการรู้สึกอาฆาตแค้นอะไร
แต่มองว่าช้าไปแล้วที่จะมาแสดงความรู้สึกในตอนนี้ค่ะ
คือไม่รู้จะพูดอะไร
เพราะเราก็สูญเสีย ลูกสาวไปคนหนึ่งแล้ว
ใช่ไหมอย่างน้อยก็คือเราก็ต้องพยายามอยู่ให้ได้
ใช่ไหมในในเวลานี้เพื่อเราต้องต่อสู้ต่อไป
เพื่อหลานเราอะใช่ไหม
แต่ถามว่าเราทำใจได้ทุกวันนี้ยังทำใจไม่ได้
บางทีเห็นแล้วเราก็ยังร้องไห้เลย
คือน้องรู้มั่งไม่รู้มั่ง
ก็ถามว่าแม่เขาไปไหนมั่งเราก็หลอกเขาทุกวันนะ
หลอกว่าแม่เขาเออไปทำงานตรงนู้นมั่งไปตรงนี้มั่ง
บางครั้งเขาก็ถามอ้าวแม่เขาไม่สบายเหรอใช่ไหม

แต่การเขาบอกว่าแม่เขาอยู่ในกล่องเขาก็ไม่รู้หรอก

เอาร่างน้องมาเขาก็ไม่ดูเขากลัว

โดยช่วง แปดนาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมาของวันนี้
ทางครอบครัวได้นำเท่ากระดูกของลาลาเบลไปลอยอังคาร
ที่วัดโสธรวรารามวรวิหารจังหวัดฉะเชิงเทรา
เพื่อให้ลูกสาวไปสู่สุขติค่ะ